ที่จังหวัดสงขลานะครับมีผู้ชายคนหนึ่งไปขโมยรถจักรยานของชาวบ้านเนี่ย
ขโมยไปหลายคันนะพอถูกจับได้เนี่ยบอกว่าอ๋อผมขโมยมาก็เพื่อไปแจกให้กับเด็ก
ให้กับคนแก่ให้กับคนพิการนะฮะแต่ว่าเจ้าของเขาไม่ยอมฮะ
เขาบอกคุณจะเป็นโจรแต่มันเป็นจะบอกเป็นโจรใจบุญเป็นโรบินฮูดอย่างนี้
มันไม่ได้มันผิดกฎหมายเอาเป็นว่าไปรับโทษก่อนเดี๋ยวพ้นโทษออกมาเนี่ย
เดี๋ยวซื้อให้ใหม่ห้าคันเลย บอกอย่างนี้เลยนะครับ ผู้เสียหายใจดี

เอาไปไหนอะขโมยไปไหนอะ ไอ้หลานกี่ อ๋อหลานกี่ขโมยทั้งสองคันอยู่ไอ้หลานกี่หลาน
กี่คนอะ อีกคันนึงไปอีกคนแต่ว่าเขา พิการ ให้คนพิการนะ เพราะว่าเป็นคนพิการก็ตามบำบัดเขาบอกว่า กี่คนอะ เดี๋ยวผู้กองเขาเขาทำเรื่องเสร็จ หรือว่าดำเนินการคดีเสร็จ คนเดียว
ไปเอาเลยที่ร้านห้าคันเดี๋ยวให้ซื้อใหม่เลยห้าคันไม่เอาผู้กองเป็นพยานเลย อ่านะนะเดี๋ยวเขาออกจากตารางแล้วก็ไปหาพี่เขาเลย พี่เขาใจดีเขาให้ เอาเลยนะ ให้ห้าคันเลยเดี๋ยวซื้อให้ใหม่เลยใหม่กิ๊กเลยห้าคันเนี่ยรถแบบเนี้ย นี่
เนี่ยแล้วก็ยืนตบไหล่อยู่เนี่ยนี่คือผู้เสียหายนะครับนาย
ประดิษฐ์มุณีแนมนะฮะอายุห้าสิบปี
เป็นเจ้าของร้านอาหารไก่ใต้น้ำ
ร้านอาหารชื่อดังที่เมืองหัดใหญ่นะเขาเป็นผู้เสียหายนะครับ
เพราะว่าถูกนายอิลียาสดอเลาะอายุสามสิบเจ็ดปีนะครับหรือว่าบังยะ
ขโมยจักรยานของลูกชายไปก็เลยมาแจ้งความไว้ที่สพหัดใหญ่นะฮะ
แล้วพอตำรวจควบคุมตัวได้นะครับยึดของกลางคืนมาได้
ลูกชายก็มารับรถจักรยานคืนนะครับ
แต่ว่าทางพ่อของผู้เสียหายเนี่ยนะพ่อเขาก็ไม่ยอมนะฮะ
เขาบอกว่าไม่ชอบการลักเล็กขโมยน้อยนะครับ
แม้ว่าผู้ต้องหาบอกว่าจะขโมยไปเพราะว่าผมต้องเอาไปให้คนพิการ
เอาไปแจกเด็กแจกหลานอะไรก็ไม่ได้นะครับ
แล้วก็บอกว่าถ้าคนร้ายไปรับโทษออกจากคุกมาเมื่อไหร่นะครับ
เดี๋ยวซื้อจักรยานให้ใหม่เลยให้ห้าคันเลยนะฮะ
ส่วนลูกชายของนายประดิษฐ์นะครับได้จักรยานคันรักคันหวงคืนมา

นี่น้องก็ขอบคุณตำรวจนะที่ไปตามมาคืนให้ได้นะครับ
สพหัดใหญ่นะครับไปจับกลุ่มนายอิลียาส
จับได้เมื่อวานนี้ที่บ้านเช่า

ไปเจอรถจักรยานของกลางเนี่ยสี่คันด้วยกันนะครับ
มีจักรยานของเด็กแบบเด็กเนี่ยสองคันกับจักรยานเสือภูเขาสองคัน
นายอิริยาสบอกว่าจักรยานเด็กสองคันเนี่ยขโมยมาจริง
ส่วนเสือภูเขาสองคันเป็นของพักพวกกันนะฮะค่ะ
แล้วก็ยังเคยขโมยจักรยานแบบแม่บ้านด้วยนะ

เพื่อเอาไปให้คนพิการเพราะว่าสงสารเขาเห็นเขาเดินขากระเพลกกระเพลก
ก็เลยเอาจักรยานไปให้ใช้
ตำรวจก็ยังถามนะฮะว่าอ้าวแล้วถ้าเขาขากระเพลกเนี่ย
เอาจักรยานไปให้เขาแล้วเขาปั่นยังไงอะ
นายอิริยัสบอกว่าอ๋อเขาก็ปั่นแบบ ปั่นแบบอยู่กับที่ฮะ

ก็ปั่นไปไหนไม่ได้ไกลแต่ว่าก็ให้เขาไปปั่นเล่นอะไรอย่างนี้
ย้อนไปสิบเก้าพฤษภาคมนะครับตอนตีหนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับ

ช่วงที่นายอิริยาสไปขโมยจักรยานเด็กที่จอดหน้าร้านอาหารไก่ใต้น้ำ
บนถนนสาคอนมงคลสองนะฮะนี่ฮะนายอิริยาสนะครับ
ขี่รถจักรยานยนต์มามาจอดตีคู่รถจักรยานก็จอดอยู่นานเกือบสองนาทีนะฮะ
แล้วก็นี่ฮะ ถูกต้อง มองหน้ามองหลังแล้วก็ ลากไปเลยนะ ลากไปเลย
มือหนึ่งก็จับแฮนด์รถจักรยานยนต์ของตัวเองอีกมือหนึ่งก็ลากจักรยานไปเลยนะฮะ
พฤษภาคมมีภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพนายอิริยาสขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
ไปขโมยรถจักรยานสีฟ้าซึ่งอยู่ไม่ไกลจากจุดแรก นี่ฮะซึ่งจักรยานคันนี้เนี่ยนะครับ
ไม่มีอยู่ในของกลางที่ยึดมาได้สี่คัน นายอิลียาสบอกว่าภาพวงจรปิดเนี่ยเป็นผมเองนะ
ส่วนรถที่เห็นว่ามาเอาของเขาไปคันนี้เนี่ยผมเอาไปให้คนอื่นแล้วแต่ตำรวจบอกไม่เชื่อหรอก
จะมาบอกว่าผมเป็นโจรใจบุญขโมยจักรยานไปแจกเด็กแจกคนพิการเนี่ยเอาไปขายมากกว่า
จักรยานสี่คันที่ยึดได้นะครับมีจักรยานแบบเด็กนะครับทุกผู้ชมครับนี่ฮะ
มีอยู่สองคันนะสีน้ำเงินเนี่ยเป็นของลูกชายนายประดิษฐ์ผู้เสียหายล่าสุดนะครับ
ขโมยมาคืนสิบเก้าพฤษภาคมอันนี้สีออกฟ้าเนี่ยนะฮะแล้วก็มีคันที่สองจักรยานเด็กสีน้ำเงิน
นี่ขโมยเช้ายี่สิบเอ็ดมิถุนายนนี่ฮะ แล้วก็มีเสือภูเขาสองคันตำรวจกำลังหาเจ้าของอยู่นะครับ
เพราะว่านายอิริยัสผู้ต้องหาบอกว่าของพักพวก อันนี้ผมไม่ได้ขโมยเสือภูเขาสองคันเนี่ยของพักพวกกัน
ถ้าไม่ใช่พักพวกจะได้แจ้งข้อหาเพิ่มนะครับตอนนี้ถูกแจ้งข้อหารักทรัพย์ของผู้อื่นในเวลากลางคืนนะฮะ
แล้วก็เรื่องของการเสพยาเสพติดด้วยนะครับ
เจ้าตัวก็บอกว่าเสพยาไอซ์มา